เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้ไปฟินกับลมหนาวกันต่อที่หมู่บ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ษารักไทย มาร่วมสืบสาวราวเมนูเส้นไปด้วยกันทางไทยรัฐทีวีค่ะ